ไปเล่นน้ำสงกรานไปเที่ยวสงกรานแบบวิถีไทย
ห่มสบายไปเมืองสองแควร์แล้วไปส่งน้ำพระบรมศาลีริกธาตุกันค่ะ
เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตกันหน่อย

ถูกต้องค่ะคุณชนะไปกันที่วัดราชบุรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละ ครับ
วันนี้นะที่วัดเนี่ยคึกครื้นมากเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าชาวบ้านเขาพากันแห่มาร่วมพิธีเปิดงานต้อนรับสงกราน
อย่างงานนุ่งโจงห่มสบายเที่ยวสงกรานวิถีไทยเมืองสองแควร์นั่นเอง
ภายในงานนะคะก็จะมีประชาชนจำนวนมากเลย
เขาพร้อมใจกันใส่ชุดไทยที่มันมีสีสันสดใสแบบนี้มาร่วมงาน
บางคนก็ใส่เสื้อลายดอกส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบใส่เสื้อลายดอก
สำหรับการจัดงานสงกรานวิถีไทยวัดราชนี้นะถือว่า
เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้
ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ
ประเพณีสงกรานเนี่ยมันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ

แล้วก็ในพิธีเนี่ยเขาก็จะมีการทำบุญสวดพุทธมงคล
ส่งน้ำพระบรมศาลีริกฐาตุและก็รับน้ำมนต์
เพื่อความเป็นสิริมงคลแบบที่เห็นกันไปนะคะ
นอกจากนั้นภายในงานก็ยังมีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย

ใช่ไหมเขาจะต้องไปพบรักกันที่นั่นด้วยใช่ไหม

แล้วก็ยังมีการแสดงดนตรีพื้นบ้านการละเล่นต่าง
รวมไปถึงไฮไลท์สำคัญของงานอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
พิธีแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีหลวงค่ะ
นี่ค่ะเป็นพิธียิ่งใหญ่มากนะคะมีพี่น้องประชาชนชาวบ้านจำนวนมาก
ร่วมตั้งขบวนเดินแห่ผ้าสามกษัตริย์ก่อนนำผ้าไปห่มเจดี
แล้วก็ร่วมส่งน้ำพระเจดีหลวงร่วมกันนะคะโอ้โหถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่มากนะ
ก็เป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะรับสิ่งดีรับความเป็นสิริมงคลเข้ามา
เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปแบบทั่วหน้าเลย
สำหรับใครที่อยากจะไปร่วมงานนุ่งโจงห่มสบายเที่ยวสงกรานต์วิถีไทยเมืองสองแควนะคะ
เชิญชวนยังคงไปกันได้คุณผู้ชมค่ะเขาจัดงานยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเลยจ้า
คุณผู้ชมถ้ายังนึกไม่ออกนะอาจจะไม่เคยไปจังหวัดพิศนุโลก
ถามว่าวัดราชบุรณะอยู่ตรงไหนอยู่แถวไหนอะคุณชนะบ้านคุณชนะคุณบอกเลยตรงไปเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
ไม่ได้ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายจุดสังเกตก็คือเขาอยู่ตรงข้ามกับวัดใหญ่
ที่เขาไปสักการะพระพุทธชินราชไง อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ตรงข้ามกันเองถ้าบอกอย่างนี้ รู้ดี
แล้วบ้านคุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรงแถว
ถ้าขับจากบ้านคุณออกออกปากซอยแล้วเลี้ยวเลย ไม่กล้าบอกอะ
กลัวอะไรคะ
กลัวเดี๋ยวไปเยี่ยมเยือนแถวบ้าน

คนชอบก็มีเป็นร้อยนะ โอ้ยหลายพัน คนเกลียด